คุณผู้ชมฮะเรามาดูเรื่องของฝนตกถนนลื่น
อุบัติเหตุก็มีเราเตือนกันทุกวันจริง
แต่เสียหลักเพราะว่ามีฝนตกและถนนลื่น
ทำให้เขาพุ่งไปชนท้ายรถบรรทุกหกล้อ

ก็ไปชนไปกระแทกกับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายและบาดเจ็บอีกสองรายนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเลยประมาณเที่ยงคืนครึ่ง
ด้านของสาววัดสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองฉะเชิงเซา
ได้รับแจ้งเหตุรถยนต์เก๋งชนท้ายบรรทุกหกล้อ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณสามแยกไฟแดงสตาร์ไลท์
ขามุ่งหน้าเข้ามีนบุรีในพื้นที่หมู่ห้าตำบลวังตะเคียน
อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ

ใช้เครื่องตัดถ่างในการที่จะเข้าไป

ทะเบียนกไก่ออ่างแปดเจ็ดกรุงเทพมหานคร

ภายในพบผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งราย
ทราบชื่อก็คือนายพฤกษ์อมรสวนสิน
อายุ สามสิบสาม ปีเป็นคนขับนะครับ
ใกล้กันก็พบผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสองราย
ทราบชื่อก็คือนางสาวธิรนุษย์ธรรมรงเลิศฤทธิ์
ได้รับบาดเจ็บบริเวณหลังแล้วก็คอนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งรายคือนางสาวสายบรุ้งเพ็งแก่น
ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณเท้าซ้ายและตามลำตัว
ซึ่งนางสาวสายรุ้งนั่งมากับรถบรรทุกหกล้อนะครับ
ที่มีนายเหลียงชัยมาศอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นคนขับ
ทางเจ้าหน้าที่รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ทีนี้ฮะสอบปากคำคนขับรถบรรทุกหกล้อให้การนะครับ
บอกว่าเขาเองขับรถจะไปส่งของที่จังหวัดจันทบุรีกับภรรยา
พอขากลับกำลังชะลอรถนะในเลนขวาเพื่อจะกลับรถเข้าไปที่บ้านญาติ
รถเขาหมุนนะหมุนแล้วก็เหวี่ยงไป
แทกเข้ากับเสาไฟส่องสว่างแล้วก็ป้ายสัญลักษณ์จราจร
คุณผู้ชมเห็นนะนี่เสาไฟล้มเลย
ในขณะที่รถเก๋งหลังจากที่ชนรถของเขาแล้ว
เสียหลักอีกนะฮะเสียหลักต่อคุณ
พุ่งไปชนรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
ทีนี้คนขับรถบรรทุกพ่วงให้การนะครับ
ตัวเขาเองก็ขับมุ่งหน้าไปสระบุรีครับ
เห็นเลยเห็นเหตุการณ์อยู่ต่อหน้าต่อตาเลย
รถเก๋งไปชนท้ายรถบรรทุกหกล้อและเสียหลักชนเสาไฟฟ้า
แล้วมาชนรถของเขานะครับ
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากเรื่องของสภาพถนนฮะ
ฝนตกถนนลื่นน้ำขังในบางช่วงของถนน
เพราะก่อนหน้านั้นฝนตกติดต่อกันหลายชั่วโมงนะครับ
ทำให้เกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นะฮะ